ดูการเมืองกันต่อหน่อยนะคะทางนั้นอารมณ์ขึ้นการเมืองก็ร้อนแรงอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดธันวาคมนี้จะมีการประชุมระหว่างแม่น้ำห้าสายกับพรรคการเมือง ใช่ไหมคะ ครับ
หลายคนแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่มาไม่ร่วม
นายกก็ทวงถามแล้วว่าตกลงพรรคที่จะไม่มาเนี่ยคือไม่อยากเลือกตั้งใช่ไหม หนึ่งในพรรคที่ไม่มาก็คือประชาธิปัตย์ค่ะ ประชาธิปัตย์บอกว่าอาจจะไม่เข้าร่วมนะ เพราะว่าเล็งเห็นอยู่เหมือนกันว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะเออ
มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร เพราะว่าก็อยู่ในรายชื่อหนึ่งในสามคนที่จะมาเป็นนายก ฝ่ายพลเอกประยุทธ์เองก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวต้องรอให้ปลดล็อกทางการเมืองก่อนถึงจะพูดได้แน่ชัดว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ตรงไหนอย่างไร
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลือกตั้งผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามประเทศต้องสงบเรียบร้อยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ
ว่าจะจัดขึ้นหลังเลือกตั้งโดยจะแบ่งเป็นสองช่วง
คือในส่วนของรัฐบาลที่จะเตรียมงานเพื่อเข้าสู่ช่วงพระราชพิธี
สิ่งสำคัญในช่วงนี้คือประเทศต้องเดินหน้าการเลือกตั้งสงบเรียบร้อย
ซึ่งส่วนนี้เป็นหน้าที่ของกรกตค่ะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวคงจะไม่สามารถไปสั่งอะไรได้หมด
และบางอย่างก็ไม่ควรจะสั่งหรือเข้าไปยุ่งด้วย
ส่วนที่สองคือการเตรียมน้ำเตรียมดิน
แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมของทุกจังหวัด
ยังคงมีเวลาในการเตรียมงานซึ่งเป็นหมายกำหนดจากหมายกำหนดการจากสำนักพระราชวัง
ที่จะรอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมานะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับ รับครองราชย์ใช่ไหมก็เหลือพิธีบรมราชาภิเษก ในพิธีบรมราชาภิเษกมันจะมีสองช่วงด้วยกันช่วงแรกคือการทำงานของรัฐบาลในการเตรียมงานเพื่อจะเข้าสู่ใน
วิธีที่จะกำหนดมาโดยทรงทรงโปรดเกล้าลงมานะผมรัฐบาลกำหนดเองไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าลงมา เพราะฉะนั้นมันมีงานสองช่วงนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันก็ต้องดูที่ว่าเออทำยังไงในเรื่องของการเดินหน้าประเทศการขับเคลื่อนประเทศ
อะไรทั้งหมดเนี่ยการเลือกตั้งเลือกตั้ง
จะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยไง
หลายคนก็พยายามทวงถามเรื่องการเมืองนะว่าตกลงแล้วเนี่ย
นายกลุงตู่จะไปอยู่พักไหนหรือเปล่า
จะไปอยู่ส่วนไหนของการเมืองครั้งนี้บ้าง

รอหลังปลดล็อกก่อนถึงจะพูดได้เต็มปากเต็มคำ
แต่ก็ยอมรับแหละว่าพักพลังประชารัฐเป็นหนึ่งในพักที่สนใจ
เพราะว่าแน่นอนบุคลากรเป็นคนคุ้นเคยกันทั้งนั้น
ก็เคยทำงานด้วยกันอยู่ในคณะรัฐมนตรี
หลายคนบางคนยังทำงานในคณะรัฐมนตรีอยู่เลย

ตัวเองพร้อมสนับสนุนพักที่มีนโยบายสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ
ส่วนประชาชนที่ยังสนับสนุนและอยากให้เป็นนายกต่อเนี่ย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ดีใจนะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยถือหลักบรมีสิบประการ
ไม่ยินดียินร้ายกับคำชมหรือติฉินนิน
คือผู้สื่อข่าวถามว่าดีใจไหม
ที่ประชาชนอยากให้นายกเป็นนายกต่อไป
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเขาถือหลักบารมีสิบประการ
ไม่ได้ยินดียินร้ายกับคำชมหรือติฉินนินทา
เชื่อว่าที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกต่อ
ก็คงเห็นว่าทำงานดีแล้วก็ประเทศสงบสุขละมั้ง

ส่วนกระแสข่าวกรณีบิ๊กคอสชประสานนายเฉลิมชัยศรีอ่อน

ทาบทามมาร่วมรัฐบาลถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิง
จากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้เคยเจอกับอดีตเลขาธิการพักประชาธิปัตย
แล้วก็ไม่ได้จะชวนมาเป็นพันธมิตรการเมืองเลย
คนที่ปล่อยข่าวเนี่ยคงต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองซะมากกว่า

หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็บอกค่ะว่า
ตอนนี้ไม่เห็นว่าจะต้องมีเหตุผลอะไรที่จะมาต่อรองกัน เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐก็ประกาศชัดเจนแล้วไง ว่าเขาได้สสสามร้อยห้าสิบที่นั่งอยู่แล้วจำได้ไหม วาทะแห่งชาติเลย ถ้ารัฐบาลยังบริหารให้ประชาชนเดือดร้อนอยู่แบบนี้ ก็คง อืม
ไม่สามารถร่วมทำงานกันได้อย่างแน่นอน
ส่วนการหารือระหว่างแม่น้ำห้าสายกับภาคการเมืองเจ็ดธันวาคมนี้เนี่ย

ขอดูท่าทีพลเอกประยุทธ์ก่อนละกันนะ
เพราะว่าตอนนี้สถานะถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียจากการประชุม
เพราะกำลังจะเป็นว่าที่หนึ่งในสามรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
แม้ว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์จะยังไม่ได้ตอบรับ
แต่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าพักพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอน
เพราะเขายืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะ ครับ